ข้าวที่ปลูกในบ้านเรานั้นมีการเรียกประเภทของข้าวตามคุณลักษณะของอายุการเก็บเกี่ยวข้าว
อย่างข้าวหนักเป็นคำเรียกกลุ่มพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตช้า
ใช้เวลาในการเพาะปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวประมาณสี่เดือน
ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าข้าวนาปี
เพราะมีการเพาะปลูกเพียงปีละครั้ง
ส่วนข้าวเบาเป็นคำเรียกกลุ่มพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตเร็วกว่าข้าวหนัก
โดยใช้เวลาในการเพาะปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวน้อยกว่าสี่เดือน
หรือประมาณสามเดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
ซึ่งมักนำมาทำนาปรังหรือการทำนานอกฤดูกาล
ที่ให้ผลผลิตได้มากกว่าปีละหนึ่งครั้งนั่นเอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ